มุกดาหารเขาก็ไปเจอเหมือนกันเจอต้นตะเคียนกว่าสี่ร้อยปี
เขาบอกว่าเจอชัดเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูต้นตะเคียนอายุกว่าสี่ร้อยปี
เราไปคุยกับคุณเวทศรีสุภาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง
บอกว่ามีหมอประจำหมู่บ้านเป็นหมอทรงนะ
มาบอกว่าต้นตะเคียนนี้มีเจ้าแม่ลำดวนหอมหวนสถิตอยู่
ก็เลยให้นำมารักษาไว้ที่ลานคอนกรีตวัดพุทธนคราพิบาลบ้านดอนสวรรค์
ซึ่งเท่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาวบงชาวบ้าน
ก็มาขอโชคขอลาบมาไม่ขาดสาย
เขาว่ากันว่าคนที่มาขอแล้วก็ถูกรางวัลได้เงินกันไปเยอะแยะ
แล้วก็เอาชุดไทยมาถวายกันไปมากมายแล้วนะคะคุณค่ะ
รู้แบบนี้แล้วก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมอยากจะไปพิสูจน์ก็ไม่ว่ากันที่มุกดาหารค่ะ